แหล่งโบราณคดีที่จังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งโบราณคดีที่อาจจะใหญ่ที่สุดในอาเซียน
แล้วก็มีความเก่าแก่เกือบ หกพัน ปี

เป็นมรดกของจังหวัดนครราชศรีมาแล้ว
นั่นก็คือแหล่งโบราณคดีบ้านโนนวัด
ที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมานั่นเองนะครับ
วันนี้เลยพาคุณผู้ชมไปชมสถานที่แห่งนี้
เป็นแหล่งโบราณคดีที่มีหลุมขุดค้นทางโบราณคดีขนาดใหญ่
แล้วก็มีความต่อเนื่องทางวัฒนธรรมยาวนานที่สุดในประเทศไทยนะครับ
อยู่ในพื้นที่บ้านโนนวัดตำบลพลสงครามอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์เรื่องราว
แล้วก็เชิญชวนให้ประชาชนเข้าไปท่องเที่ยวนะครับ
โดยนายจารึกวิลัยแก้วผู้มนวยการสำนักศิลปากรที่ สิบ จังหวัดนครราชศรีมา
เปิดเผยนะครับว่าแหล่งขุดค้นบ้านโนนวัด

จนกระทั่งขุดค้นเสร็จสิ้นราวปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งปัจจุบันนั้นได้ปิดหลุมที่ทำการขุดค้นจนหมดสิ้นแล้ว
และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้สร้างศูนย์การเรียนรู้ชุมชน
ในบริเวณที่ทำการขุดค้นเพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวศึกษาทางโบราณคดี
นั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงประชาชนทั่วไป
สามารถเข้าไปชมได้แล้วนะครับ
เพราะเขาจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมแบบเต็มรูปแบบแล้ว

โดยแหล่งขุดค้นบ้านโนนวัดนี้มีความพิเศษ
คือมีอายุอยู่ในช่วงยุคก่อนประวัติศาสตร์
ครบทั้งสี่ช่วงอันนี้สำคัญมากนะคุณ
เพราะว่าอยู่ในช่วงของยุคหินใหม่
เข้าสู่ยุคสำริทแล้วก็เข้าสู่ยุคเหล็ก
ต่อเนื่องจนถึงสมัยประวัติศาสตร์
คือธวาบราวดีเขมรอายุทยารัตนโกศิลป์

โอ้โหคือครบถ้วนสมบูรณ์จริงนะฮะ
โดยที่มีคนอาศัยอยู่ทับซ้อนกันมาเรื่อย
มีการขุดพบซากพืชซากสัตว์อีกจำนวนมหาศาล
แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือเมื่อสักครู่นี้ที่เห็น

มีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็สิ่งที่ขุดค้นพบเยอะมากนะครับ
หลักฐานส่วนใหญ่ลักษณะพื้นที่การขุดค้นเนี่ยลักษณะจะเป็น
เนินดินนะฮะแล้วก็มีคูน้ำล้อมรอบ สองถึงสาม ชั้น
พบโครงกระดูกประมาณหกร้อย ประมาณหกร้อยสามสิบห้าโครง

แล้วก็เครื่องปั้นดินเผาหม้อดินเผาประมาณ สี่พัน
อกจากนี้นะครับยังพบด้วยว่าในพื้นที่แห่งนี้

มีการทำเกษตรกรรมมีการทำกษิกรรม

และการแลกเปลี่ยนสินค้ากับชุมชนภายนอก
ดังนั้นคือทั้งเป็นสังคมเกษตร
แล้วก็เป็นสังคมแห่งความเจริญรุ่งเรืองด้วยนะฮะ
แล้วก็สำหรับสิ่งที่ขุดค้นเจอทั้งหมด
ได้ถูกเก็บรวบรวมไว้ที่สำนักศิลปากรที่สิบ
จังหวัดนครราชศรีมาอำเภอพิมาย
จังหวัดนครราชศรีมาเพื่อเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูล
แล้วก็จะดำเนินการจัดแสดงให้ผู้สนใจได้ชม
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายต่อไปด้วยนะครับ
ดังนั้นท่านที่ไปที่ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้

นั่นก็คือแหล่งโบราณคดีบ้านโนนวัดที่อำเภอโนนสูง
และจากนั้นท่านก็ไปที่พิพิธภัณฑ์พิมายได้ด้วย
คือเชื่อมต่อทางประวัติศาสตร์กันนะครับ